ก็หลังจากที่ได้มีโอกาสได้ชี้แจงนะครับต่อสภาแห่งนี้ ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชน เขาติดตามและเขาให้ความสนใจ นะครับก็ รู้สึกสบายใจขึ้นที่ได้พูดเพราะว่าผมเตรียมตัวมาหลายวันแล้วนะครับ ครับก็รอที่จะชี้แจงครับ
อยากจะกลับเรียนนะครับอีกครั้งหนึ่งว่าการเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้มีอาชีพเป็นนักการเมืองนะครับ เพียงแต่ว่าเราเข้าสู่การเมืองเพราะว่าเราต้องการ พัฒนา บ้านเกิดเมืองนอนของเราให้มีความเจริญ
แต่พอมาอยู่สถานะแห่งนี้มันไม่สามารถที่จะดูแลเฉพาะพะเยามันต้องดูแลทั่วประเทศไทย นะครับ เราก็ทำให้ดีที่สุด หากเรายังมีประโยชน์ต่อ แผ่นดินมีประโยชน์ต่อประเทศชาติและบ้านเมืองและพี่น้องประชาชน เราก็พร้อมจะทำต่อแต่ถ้าคิดว่าไม่มีประโยชน์ไม่ต้องให้มีใครมามาไล่หรอกครับผมไปของผมเองนะครับ
เตรียมตัวเลยครับคดีเต็มแน่ที่ประเทศที่พะเยา
ก็ในเมื่อเราชี้แจงต่อสภาซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่อันทรงเกียรติแล้วนะครับ
คุณก็ยังไม่ยอมรับเงื่อนไขคุณก็พยายามที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริง

ยังคาใจแบบเล่นไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ย ก็จ
จริงแล้วเนี่ยครับคือผมต้องเรียนตรงๆว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อสามสิบปีกว่า
หรืออะไรก็ตามผมได้ชี้แจงชัดเจนหมดแล้ว
หากคุณยังบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับ
ผมผมพร้อมพร้อมพร้อมที่จะรับสถานการณ์ในทุกอย่างนะครับ
คือผมมองว่าข้อมูลเขาเนี่ยยังด้อยกว่าผมนะ นะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลีย
ผมเดินไปหลายสเต็ปแล้วนะครับ
แล้ววันหนึ่งนะครับเขายังไม่หยุดเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาข้อมูลมากกว่านี้นะครับ
สวนกลับแล้วคุณจะหนาวกัน นะครับ
ก็อ่อนหรือไม่อ่อนท่านก็ดูครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมทำงานลงพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้ง
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน สี่สิบห้า จังหวัด

ภาคทางเหนือใต้อีสาน
ก็อยากจะเดินทางมาที่สภาผู้แทนราษฎร

เมื่อคืนดีกว่าผมจะได้นอนเกือบเกือบตี
ห้าเพราะมีพี่น้องประชาชนโทรมาให้กำลังใจ

อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเป็นพิสูจน์ว่าผมทำงานตอบโจทย์
ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองและพี่น้องประชาชนจริงๆ
คือการหลุดหรือไม่หลุดจากคอรมอ.
มันเป็นเรื่องของพระท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ
ตลอดจนถึงผู้ใหญ่หลายๆท่านที่จะหารือกัน
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ท่านใดท่านหนึ่ง จะเป็นคนตัดสินใจ

คือผมก็สังเกตที่ผมชี้แจง
ระหว่างที่ผมฟังผมก็ยิ้มผมก็หัวเราะของผม

ชีวิตผมผ่านอะไรมามากยิ่งกว่านี้อีกครับ

แต่ส่วนตัวผมแล้วผมว่าผมทำหน้าที่ตัวเองดีที่สุดแล้ว
ส่วนจะดีหรือไม่ดีสำหรับ
นะครับมาตรฐานของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็แล้วแต่ละท่านคิดนะครับ
ยังเลยครับเมื่อคืนกว่าผมจะกลับไปก็ตีสามกว่า
กว่าจะได้นอนก็เกือบหกโมงเช้านะครับ
ยังไม่ได้คุยกับใครเลยครับ

เป็นเรื่องการตัดสินใจของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มาถึงวันนี้นะคะในส่วนที่บอกว่าเราอยู่ข้อมูลที่ ครับ

ข้อมูลที่เรื่องเดิมๆซึ่ง ใครเขาก็รู้กันทั่วโลกแล้วนะครับ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้ผมได้ชี้แจงชัดเจนแล้วนะครับ
ผมกำลังทำเดี๋ยวผมจะแถลงข่าวภายหลังว่า
ประเด็นในแต่ละเรื่อง ในแต่วลีในแต่ละสาระนะครับ
ของคำพิพากษาเนี่ยผมจะมาชี้แจงละเอียดยิบ
นะครับ

เข้าสู่เรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวแล้ว

บอกแล้วผมอยู่บนโลกความเป็นจริง

ถ้าวันนี้ได้เผชิญหน้ากับสสที่ไปเราอยากจะบอกอะไรเขา

ตรงนี้มันคือเวทีการเมือง

ผมทำงานการเมือง นะครับ ดังนั้นแนวโน้มที่ว่าอาจจะดึง อดีตสสอดีตพรรคอนาคตใหม่เข้าพรรคนี้มันจะ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ในส่วนตัวผม
ผมไม่ได้ติดต่อใครนะครับ เพราะผมถือว่าณ
เวลานี้รัฐบาลมีเสียงเนี่ยนะครับ เท่าไหร่ละสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบแล้วนะครับ ยังไม่มีความจำ
ที่ต้องไปทำเรื่องอย่างนี้ คือเราไม่ได้สนใจ ผมผมไม่

ตั้งอีกสามปีแล้ว ไม่ได้อยู่ตรงนี้

ชอบเด็กๆหลายท่านที่มีความคิดและตั้งใจที่เข้าสู่การเมืองนะครับ
แต่การเมืองไม่ใช่ของเล่นนะครับอย่าเล่นการเมืองมากเกินไป